ยังคงเกาะติดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคุณโอวรุธกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยคืนนี้เป็นคืนสวดศพคืนที่ห้าแล้วนะคะ
ก็ยังคงมีคนสนิทในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณก๊อฟเบนจพลคุณจิ้มชวนชื่นและคุณแฮกชวนชื่นนะคะ
โดยก่อนเริ่มพิธีสวดศพคุณพ่อแรมวรธรรมได้เผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าหลังสวดศพครบเจ็ดวันแล้วก็คือเช้าวันที่สิบแปดกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ
จะนำร่างอันไร้วิญญาณของลูกชายไปเก็บเอาไว้ที่วัดดอยแก้ว
ตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดที่คุณโอนั้นเคยไปบวชเมื่อปีที่ผ่านมา
เพื่อรอขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
ล่าสุดคุณนีโน่เมธานีให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าจะเปลี่ยนวัดบรรจุร่างโอวรุฒ

เก็บไว้ที่วัดรัฐธิวันพระนอนขอนตานอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่กว่านั่นเองค่ะ
เพื่อเป็นการสะดวกสบายในการเดินทางของบรรดาญาติมิตรแล้วก็แฟนคลับ
รวมไปถึงครอบครัวที่จะเดินทางมาร่วมทำบุญกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ